ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีฮะ
คือญาติของคนเจ็บเขาบอกว่ามันเกินกว่าเหตุหรือเปล่านะ
เขาก็เล่นพนันไฮโลกันอันนี้ผิดแน่นอนผิดกฎหมายแน่นอนครับ
พนันนะครับแต่ว่าชุดที่มาจับเนี่ย
เป็นอาสาตอนหลังตำรวจบอกแล้วนะบอกเป็นอาสาตำรวจบ้าน
ถึงขั้นยิงใส่เขาเลยนะยิงใส่เขาเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราไปคุยกับคนเจ็บนี่ฮะ
คนนี้ฮะที่เล่นพนันไฮโลค่ะเจ้าหน้าที่มาจับก็วิ่งหนีกัน
ปรากฏว่านี่ฮะเข้าข้างหลังเลย ถูกยิงใส่เข้าไปนะครับ
เขาชื่อนายอาทิตย์โพภูลอายุสามสิบสามปีนะครับ
ตอนนี้ยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ด
ที่อำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรีนะครับดูบาดแผลเขาหน่อยฮะนี่ฮะ
ก็มีกระสุนปืนขนาดเก้ามมนะครับที่ยิงเข้าหัวไหล่ขวาด้านหลังสองนัดนะครับส่วนใบหน้ามีบาดแผลฟกช้ำนะฮะเพราะว่ายังถูกอย่างอื่นด้วย นายอาทิตย์บอกว่าอย่างนี้ เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น
วันนั้นเขากับเพื่อนห้าหกคนนั่งเล่นไฮโลกันอยู่หลังร้านขายโรงศพ
นั่งเล่นไฮโลกันอยู่มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอสองพี่น้อง
มากับชุดอศนะก็คือกองกำลังอาสารักษาดินแดน
ทีแรกเขาคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับเข้ามาจับกลุ่มเขาก็แตกตื่น
วิ่งหนีกันหนีแบบไม่คิดชีวิตหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นสามถึงสี่นัด แล้วหลังจากนั้นครับ
ปรากฏว่าไอ้สามสี่นัดเนี่ยกระสุนมันเข้าหลังนายอาทิตย์เขาสองนัด
ล้มลงกับพื้นพยายามเงยหน้าขึ้นมาขอความช่วยเหลือ
แล้วถูกจับใส่กุญแจมืออีกนะ คือนี่ถูกยิงไปแล้วนะ
ถูกจับใส่กุญแจมืออีกนะครับก่อนที่เจ้าหน้าที่จะคุมตัวเขา
ไปทำแผลที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล
เรามาไปที่ไหน ก็นั่งอยู่ตรงนั้น นั่งอยู่ตรงนั้นเราส่งโรงพยาบาล
ไม่ถามบาดแผลไม่อะไรทั้งนั้น
ที่โรงพยาบาล นี่ฮะ

ลูกชายเนี่ยผิดเต็มเต็มอะเล่นการพนันอะ
แต่มันต้องไล่จับแบบยิงกันเลยเหรอ
ยิงจนล้มฟุบไปแล้วยังใช้ไม้ฟาด
ซ้ำอีกเหรอ
เห็นแล้วนะก็เสียใจตรงที่ว่า
ทำไมไม่รีบนำลูกเราส่งโรงพยาบาล

ลูกเขาก็เคยเล่าให้เราฟังตอนนั้นยังมีสติอยู่
ตอนนั้นเราเราไปตอนเย็นที่ผ่าตัดแล้ว
เขาก็เล่าให้ฟังว่าพาเขาตะเวนไปทั่วหมด
ไปที่อนามัยโน้นอนามัยนี้อะไรอย่างนี้

ผู้มีหน้าที่ที่มีอำนาจมีอะไรอย่างเงี้ย
ทำอย่างนี้เคสแบบเนี้ย

ไม่เจตนาก็มันเจตนาจะให้ตาย
รอดจากลูกปืนมาแล้วนะ

จะตายแล้วไม่ต้องตีหรอกมันไม่มีกำลังจะวิ่งแล้ว ใช่ไหม ลูกผมมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องมีเครือมีญาติ
ทำอะไรลองสมมุติว่าเป็นลูกของพวกท่านดิท่านจะเสียใจไหม
ลูกหล่นอย่างเงี้ย วันนี้คุณปิยชาติคงถิ่น
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ที่ตำบลหัวโพอำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรี
อยู่หลังร้านขายโรงศพ ห่างจากถนนหัวโพท่าไซสักห้าสิบเมตร
ก็ได้คุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะเขาชื่อว่านายนรงค์นะครับ
เขาบอกว่าอ๋อผมก็อยู่ด้วยก็ยอมรับแหละว่าผมลักลอบเล่นการพนันกัน
มันก็ผิดกฎหมาย แต่ถามจริงๆเหอะนี่ฮะต้องยิงกันขนาดนี้เลยเหรอนะครับ
ทีนี้มีผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามในพื้นที่นะครับบอกว่าทีแรกเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามีการแอบเล่นการพนันกันในหมู่บ้าน
จนมีคนมาแจ้งว่ามีการยิงกันผู้ใหญ่ก็ไปดูนะครับ

เจ้าหน้าที่เนี่ยมาจับวงไฮโลนะครับก็ไปดูจุดเกิดเหตุ
มีตำรวจหนึ่งนายมีฝ่ายปกครองมีอศนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าไปจับยาเสพติดมาจากพื้นที่ตะบนใกล้เคียง ค่ะ
แล้วก็ขยายผลมาที่บ้านหลังนี้ผู้ต้องหาบอกว่าซื้อยาเสพติดมาจากบ้านหลังนี้
พอมาถึงเนี่ยกะจะมาจับยาเสพติดเห็นวงไฮโลก็เลยแสดงตัวจับกลุ่ม
แล้วก็มีการวิ่งหนีก็เลยมีการยิงกันแล้วก็มีคนเจ็บอืม
นี่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าตอนที่มาถึงเนี่ยนายอาทิตย์เนี่ยก็ถามผู้ใหญ่บอกผู้ใหญ่
บอกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สาโรธผู้ใหญ่จำผมได้ไหม ค่ะ
ผู้ใหญ่ก็บอกอ๋อจำได้แต่ว่าอาทิตย์ผิดก็ต้องว่าไปตามผิดนะ
ผู้ใหญ่ก็ช่วยอะไรไม่ได้อืมคือตรงเนี้ยญาติของคนเจ็บเนี่ย
ไปหาว่าเอ้ยทำไมเจ้าหน้าที่ไม่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเขาถูกยิง ค่ะ
ผู้ใหญ่บอกว่าก็ทีแรกไม่รู้ว่านายอาทิตย์เนี่ยเขาถูกยิง
ทีแรกที่อาทิตย์ทักมาเนี่ยคิดว่าจะให้ผู้ใหญ่ช่วยเรื่องคดีความ อืม
สายมารู้ว่า คนที่ว่า บาดเจ็บนั้นกลายเป็นว่าโดนกระสุนปืน
ทีแรกเขาบอกผู้ใหญ่ว่า ใคร คนที่ถูกยิง เขาเขาไม่ได้บอกอะไรเขาได้แต่บอกว่าผมหลานนักเกตนะ
บอกว่าจำผมได้เปล่าช่วยผมที ผมก็บอกเอ้า ก็มีมีความผิด
ก็เจ้าหน้าที่ก็มาก็ต้องว่ากันไปผิดตามผิดถูกไหมครับ
เขาไม่ได้บอกผมนี่ว่าเขาโดนยิงถ้าเขาบอกผมโดนยิง
ผมก็ต้องรีบเอาตัวกลับไปโรงพยาบาลอยู่แล้ว นี่ฮะที่ผู้ใหญ่บอกว่าญาติคนเจ็บ
ทำไมไม่รีบพาไปโรงพยาบาลก็ให้ช่วยผมทีผู้ใหญ่บอกนึกว่าให้ช่วยเรื่องคดี
อืมไม่ได้บอกว่าถูกยิงแม่แต่เพื่อนเพื่อนคนเจ็บบอกเลือดโชคเลยกองไปหมดเลย
นี่ฮะทุกผู้ชมครับเดี๋ยวก็ให้เขาว่ากันไปตามกระบวนการกันแล้วกันนะ
แต่ว่านายอำเภอสองพี่น้องนะครับนายภัยทูลวงวิรกูลนะครับ
บอกว่าตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว คนที่ยิงนายอาทิตย์เนี่ย
เป็นอาสาตำรวจบ้าน ตอนนี้กำลังดำเนินการในการตรวจสอบสอบสวนข้อเท็จจริงอยู่
สมาชิกอสที่ลงในข่าวนะฮะคือจริงๆแล้วเขาเป็นอสตลหรือที่พวกเราเรียกกันภาษาง่ายๆว่า
ตำรวจบ้านนะครับนะครับไม่ใช่สมาชิกอาสารักษาดินแดนของอำเภอนะครับ
ซึ่งการดำเนินการตรงนี้เราได้สนที่กำลังกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภสองพี่น้อง
ซึ่งเป็นอยู่ที่ป้อมบางพลับ แล้วก็คนที่เรียกว่าอสตลหรืออาสาสมัครตำรวจที่เรา อ่า
ในข่าวที่เรียกว่าสมาชิกอาอสนั่นแหละครับ นะฮะแล้วก็ไปนั่นปรากฏว่าจากการให้การ
เพราะว่าวันนั้นผมสอบถามจากลูกน้องก็ได้ความว่า มีการไล่จับนะครับ
แล้วก็เห็นคนชื่อที่เป็นอาสาสมัครตำรวจหรือชื่อเล่นว่าเอ๋เนี่ย อ่า
วิ่งไล่แล้วก็ถือปืนนะครับแล้วก็อ้อมไปคนละด้านแล้วก็ ผู้ต้องหาก็ฟุบลงนะครับ
ท่านในอำเภอก็เลยฝากชี้แจงหน่อยนะฮะในอำเภอสองพี่น้องบอกไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่อาสารักษาดินแดนของทางอำเภอของทางจังหวัดเขานะครับอสตรงนี้คืออสตลอาสาตำรวจบ้าน
ก็ต้องไปถามตำรวจอะใช่ไหมตำรวจบ้านแล้วพกปืนแล้วยิงได้ขนาดนี้หรือเปล่า
เนี่ยนะฮะเรื่องนี้นะครับทางพนักงานสอบสวนสพสองพี่น้องนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินคดีด้วยความเป็นธรรมให้กับทุกฝ่ายนะฮะ
กำลังสอบปากคำผู้ก่อเหตุก็คือคนยิงอยู่นะครับผิดก็ว่าไปตามผิด